ทุกผู้ชมครับจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จับภาพเอาไว้ได้ตอนที่นายสอนชัยสุขุมทองอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยฮะ
ขี่จักรยานนะครับก็ไปตัดย่าให้วัวเขาพิการแขนขวาขาดตั้งแต่หัวไหล่นะครับ
อยู่ดีดีฟุบไปเลยค่ะนะฮะแล้วเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าที่ฟุบไปเนี่ยล้มไปเลยเนี่ยนะครับรถก็ล้มไปด้วยเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าถูกกระสุนปืนปริศนายิงเข้ามาโดนที่ศีรษะฮะ อืม
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
บนถนนสายคีรีรัฐนิคมบ้านน้ำหักตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ
อ่าซึ่งเหตุการณ์นี้อ่าปรากฏว่าก็พยายามที่จะสืบสวนสอบสวนกันอยู่นะครับ
ตำรวจที่สุราธานีก็พยายามตั้งประเด็นอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร ค่ะ
แต่ดูแล้วมีคู่ขัดแย้งอะไรยังไงก็ไม่น่าใช่มาดักรอบยิง
ก็คงไม่มาดักยิงกันกลางถนนแบบนี้ อืม
หรือแถวนั้นจะมีคนไปล่าศกล่าสัตว์แล้วยิงใส่แล้วกระสุนมาโดนหรือเปล่า
ที่สุดแล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดนะฮะ
ก็สามารถควบคุมตัวนายวัชิรษักพืชผลอายุยี่สิบเอ็ดปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วแล้วไปตรวจยึดปืนที่ก่อเหตุได้ด้วย
พาตัวไปชี้จุดที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
หลังจากที่ครอบครัวได้นำตัวไปมอบตัวกับตำรวจภูทรภาคแปด
จุดเกิดเหตุเป็นสวนเงาะหน้าบ้านของผู้ต้องหานะฮะ
ห่างจากจุดที่นายสอนชัยถูกยิงจนเสียชีวิต
แค่ยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะครับห่างจากจุดที่พบศพเนี่ยไม่เท่าไหร่เองนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าตอนนั้นเขากำลังนั่งยิงสัตว์บนต้นเงาะ
ซึ่งมันอยู่สูงเหนือศีรษะ แล้ววิถีกระสุนเนี่ย
มันไปตรงกับจุดที่นายสอนชัยล้มลงเสียชีวิตตามกล้องวงจรปิดพอดี
นายวัชิราศักดิ์บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงคนตาย
ตอนนั้นเขากำลังยิงไล่สัตว์ในสวนเงาะที่เป็นสวนเงาะของเพื่อนบ้าน
สัตว์มันส่งเสียงดังนะฮะ มันอยู่แถวหน้าบ้านตัวเอง
ไม่มีเจตนาที่จะยิงสัตว์ตายหรือว่าให้กระสุนไปถูกคนตาย
ต้องการแค่ยิงไล่ไม่ให้สัตว์ส่งเสียงดัง
ไม่รู้ด้วยว่ากระสุนเนี่ยไปถูกนายสอนชัยเสียชีวิต
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุที่นายสอนชัยรถจักรยานล้มแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะ
เขายังคิดว่านายสอนชัยเนี่ยเป็นลมเลย แล้วเขาก็ยังออกไปดูเลยนะ
พอเห็นว่ามีคนมากันเยอะแยะหมดแล้วเขาก็ไปเที่ยวต่อนัดเพื่อนเอาไว้
มารู้ตอนหลังว่าเอ้าเขาตกเป็นผู้ต้องหายิงคนตายก็เลยติดต่อพ่อให้พามามอบตัว
คือ คือไม่รู้ว่าไม่ครับ บ้านไปคือ ตอนนัดกับเพื่อนไว้ แล้วไปไหนไปไปไหนมาครับ เพิ่งมารู้ ออกไปเที่ยวในเมืองครับครับ ก็พอรู้ว่าเป็นเป็นข่าวนี้ก็ตกใจ ครับได้มามอบตัวเลยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเหตุผมเสียใจครับกับญาติผู้ตาย ผมไม่มีเจตนาจะทำร้ายพอดีเป็นอุบัติเหตุครับ
นักงานสอบสวนสพคีริรัฐนิคมที่สุราธานีก็ แจ้งข้อหานะครับ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต